คุณผู้ชมค่ะกลับมาที่เบรกนี้ค่ะ
มากันที่สาวสวยสุดฮอตเลยนะคะ
แต่ว่าไม่โสดแล้วนะคะสำหรับคุณเมพิชชนาธิ์ค่ะ

กระแสเนี่ยมากระหน่ำเลยนะคะ
เขามีแฟนสาวนอกวงการที่คบมาแล้วเนี่ยสิบปีเลยนะคุณ
ต้องคุณเมย์เลยต้องออกมาโพสต์ค่ะร่ายยาว
เคลียร์ทุกประเด็นเลยพร้อมทิ้งท้ายประโยคเด็ดเลยนะ
สวยขนาดนี้ไม่ต้องแย่งแฟนใครเนาะนะคะ
ว่าใครอยากขุดเชิญเลยจ้ะเพราะว่าไม่ได้แย่งแฟนใครนะคะ
จริงก่อนหน้านี้ก็เขาก็พูดอยู่เรื่อยอะค่ะนิดนึง

เหมือนตอนที่เราบอกเราไม่อยากมีแฟนตอนนั้นเรารู้สึกอย่างนั้นจริง

เราก็อยากจะบอกทุกคนเออเรามีแล้วนะ
เราก็ไม่อยากจะโกหกแล้วก็ไม่ได้อยากอวดไม่ได้อยากเวอร์
ไม่ได้คิดว่าตัวเองสวยที่พูดนั้นก็คือประชด
เออคือแบบรำคาญอยากอยู่แบบสงบบ้างอะค่ะ
ก็เป็นดาราก็เป็นคนก็อยากคบกันมีแฟนปกติ
แล้วนี่แก่แล้วด้วยเพื่อนมีลูกหลายคนแล้วเนาะ
แค่มีแฟนเองก็ซวยอะไม่รู้จะพูดยังไง
แต่ก็ไม่ได้กลัวอะไรความจริงก็คือความจริง
คือเราเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิด
ไม่ต้องยืนยันอะไรความจริงก็คือความจริง
อยากให้ไปเช็คกันได้เต็มที่เลย
และล่าสุดในล่าสุดนะคะใครที่ไปเมาส์สาวเมย์นะ
เพจอันไหนนะคะว่าเธอเป็นมือที่๓

จะฟ้องแล้วจ้าระวังตัวด้วยนะจ๊ะ